เริ่มต้นกับการสักการะพระนอนที่วัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม
ซึ่งเป็นที่เรื่องชื่อในหมู่สาวโสดอายุเลขสามขึ้นไป
ตำราเกจิอาจารย์หลายสำนักระบุว่า
ซึ่งจะเสริมให้สาวโสดวัยเลขสามมีเสน่ห์ขึ้นทำให้เจอเนื้อคู่ไวขึ้น
และต้องไปไหว้ในวันอังคารถึงจะสมหวัง
พร้อมกับเตรียมของไหว้เป็นขนมจีนสามจับกับน้ำยาปลา
ทูบแปดดอกเทียนสีพึ่งแปดเล่มดอกบัวแปดดอกและเงินแปดบาท
ทันทีที่ทูบหมดก็กล่าวลาพร้อมกับนำขนมจีนกลับไปทานที่บ้าน
โดยเส้นขนมจีนหมายถึงสายใยของความรัก
ที่จะทำให้เราเจอเนื้อคู่ของตัวเองเร็วขึ้น

หากมาสักการะที่นี่แบบถูกขั้นตอนจะได้พบกับเนื้อคู่ภายใน สาม สัปดาห์
เมื่อมาถึงจะเจอกับอาม่าที่ดูแลสารเจ้าแม่

เจ้าแม่ทัพทิมเป็นสตรีที่ฉลาด กล้าหาญและเป็นที่รักของคนทั่วไป
ชายหญิงทุกวัยนิยมมาขอพรที่นี่เพื่อเสริมเสน่ห์และสิริมงคลให้กับตัวเอง
ผู้ที่มาไหว้ที่นี่ไม่ต้องกลัวจะสับสนในเรื่องของขั้นตอนการไหว้นะคะ
เพราะอาม่าจะให้คำแนะนำในการวางทูบอย่างละเอียด
เพียงเตรียมแค่ผลไม้สำหรับไหว้ห้าชนิด
อย่างแอปเปิลส้มสับปะรดซึ่งเป็นของที่เจ้าแม่ชอบ
ส่วนทูบสามสิบสามดอกที่ศาลเจ้าแม่เขาก็มีให้บริการค่ะ
อีกสถานที่คือที่วัดเทพมนเทียน
อีกหนึ่งวัดฮินดูที่มีพระวิษณุและพระแม่ลักษมีเป็นองค์ประธาน
ซึ่งได้ชื่อว่าเป็นคู่สามีภรรยาที่มีความรักใคล้และซื่อสัตว์ต่อกัน
ใครมาขอพรเรื่องคู่ที่นี่ก็จะได้ความรักและเนื้อคู่ที่ดีกลับไป
คนที่มีครอบครัวแล้วหรือหนุ่มโสดสาวโสดก็สามารถขอความรักจากที่นี่ได้เช่นกัน
แถวนั้นจะไม่มีร้านขายของนะคะ ต้องเตรียมของมาเอง
สามารถนำผลไม้และขนมโมทกาลาดู และดอกกุหลาบหรือดอกดาวเรืองมาถวาย
ยกเว้นแค่ของขาวและเนื้อสัตว์
วัดเปิดให้เข้าวันละสองเวลา แปดโมงเช้าถึงเที่ยง และบ่ายสามถึงห้าโมงเย็น
ส่วนเสาร์อาทิตย์เปิดให้เข้าทั้งวันค่ะ
โดยพระตีมูรติเป็นเทพเจ้าแห่งความรัก สามารถดลบันดาลให้คู่รักชายหญิงสมหวังในความรักได้
โดยเวลาที่เหมาะกับการสักการะนั้นคือทุกวันพฤหัสบดี
เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที เพราะเชื่อว่ามหาเทพจะเสด็จจากสวงสวรรค์ลงมายังโลกมนุษย์
เพื่อรับคำอธิษฐานประธานพรให้แก่ผู้ที่มาขอ
และจะศักดิ์สิทธิ์มากขึ้นถ้านำดอกกุหลาบสีแดงเก้าดอก น้ำแดงหนึ่งขวด และธูปสีแดงเก้าดอกมาสักการะ
นอกจากสี่สถานที่ทั่วกรุงเทพมหานครแล้ว ประเทศไทยยังมีอีกหลายสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ในเรื่องของความรัก
ไม่ว่าจะเป็นที่ศาลเจ้าแม่เขาสามมุกจังหวัดชลบุรีศาลเจ้าแม่สร้อยดอกหมากวัดพนัญเชิงอยุธยา
และกู่เจ้าน้อยวัดสวนดอกจังหวัดเชียงใหม่เป็นต้น
แม้การไหว้พระขอพรจะเป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคล แต่ก็เปรียบเสมือนที่พึ่งทางจิตใจสำหรับคนหลายๆคนด้วยเช่นกัน
ส่วนพรที่ขอจะแม่นยำมากน้อยไม่ได้ขึ้นอยู่กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพียงอย่างเดียว
แต่ต้องอาศัยหลักคิดดีพูดดีและทำดีด้วยค่ะ
ทิตาภาสิริพิพัฒน์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน